เมื่อคืนนี้นะครับมีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครครับ
ฉุดผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นไปบนรถ
ผู้ชายซึ่งเป็นแฟนนุ่มเห็นพยายามไปช่วยแฟนตัวเอง
ก็กระโดดเกาะอยู่หน้ารถไปเกาะที่ปัดน้ำฝน
แล้วรถตู้คันนี้ก็ไปชนป้ายชนนั่นชนนี่
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ตกลงมาบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต

ส่วนผู้หญิงนั้นก็อาศัยจังหวะกระโดดลงมาจากรถได้
แล้วก็บาดเจ็บด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้ยังตามไม่เจอว่ารถคันนั้นหลบหนีไปถึงไหนอย่างไร

แต่ฝ่ายหญิงอาศัยจังหวะชุลมุนกระโดดลงมาจากรถได้
ลำตัวเนี่ยเห็นไหมแผลถลอกเต็มไปหมดเลย
แขนทั้งสะโพกทั้งหัวเข่า
มีแต่แผลเลือดซึมเสื้อผ้าก็ขาด
ท่อนล่างเนี่ยตอนแรกเปลือยเปล่าคุณผู้ชม
ตำรวจก็เลยพามาแล้วก็ให้ใส่กางเกงเข้าไป

ผู้หญิงคนนี้ขออนุญาตใช้นามสมมุติชื่อว่าน้องนัทแล้วกันนะฮะ

จากนั้นมีคนร้ายไปพูดคุยติดต่ออะไรบางอย่าง

ต่อมาแฟนนุ่มนะเห็นก็เข้าไปช่วย
แต่ว่าผู้หญิงถูกพาขึ้นรถไปแล้ว
แฟนนุ่มเห็นจังหวะที่ถูกพาขึ้นรถไป
ก็เลยกระโดดเกาะอยู่หน้ารถตรงที่ปัดน้ำฝน

ขับรถต่อไปยังเส้นทางถนนพระรามสี่ขาออก
แล้วก็ไปชนป้ายบอกทางที่เชิงสะพานไทยเบลเยี่ยม

ฝ่ายผู้ชายที่เกาะอยู่เนี่ยนะฮะกระเด็นตกจากรถบาดเจ็บสาหัส
นอนหายใจรวยลินอยู่ข้างทาง
คนร้ายยังคงขับรถหนีไปถึงแยกไฟแดง
ที่บริเวณหน้าวัดช่องลมแถวพระรามสามนะฮะ
ฝ่ายผู้หญิงอาศัยจังหวะเนี้ยนะฮะที่ไปอยู่ตรงแยกไฟแดงเนี่ย

แล้วผู้หญิงก็บาดเจ็บอยู่ข้างทาง
แฟนนุ่มมาทราบทีหลังว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตอนนี้ยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้
กู้ภัยที่เข้าไปช่วยก็เป็นกู้ภัยทองหล่อศูนย์หนึ่งศูนย์
ชื่อว่านายฉลมพลโสระเวทนะบอกว่าตอนนั้นที่ไปเจอเนี่ย
ผู้ชายยังไม่เสียชีวิตแต่ว่าสาหัสนอนหายใจรวยดินอยู่นะฮะ
ที่ขาขวาเนี่ยคุณผู้ชมมันหักแบบหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ
นะฮะหน้าท้องเนี่ยนะ คือถูกกระแทกอย่างแรงนะครับ
น่าจะเป็นป้ายนั่นแหละนะฮะที่ไปชนแล้วก็มีเลือดคั่งนะฮะ
แล้วก็ทำให้เขาเสียชีวิตตอนนั้นเนี่ยฝ่ายชายพูดได้ออกมาประโยคนึงยาวมาก
อันนี้กู้ภัยบอกผู้ชายพูดว่าช่วยด้วยผมเจ็บมาก
แฟนผมถูกจับขึ้นรถตู้ไปแต่ป้ายทะเบียนมันมองไม่เห็น
มันเขียนด้วยปากกาเป็นกระดาษมันมองไม่ชัดเจนอันนี้ผู้ชายพูดแบบนี้นะฮะ
เนี่ยครับพูดมาก่อนที่เขาจะหมดลมหายใจไปฟังเสียงกู้ภัยหน่อยครับ
อันดับแรกที่เขาพูดนะครับเขาบอกว่าแฟนผมถูกจับตัวขึ้นไปในบนรถตู้
แล้วก็หลบหนีไปครับผมก็เลยปีนตรงกระจกหน้ารถนะครับ
กะจะให้เขาช่วยเหลือช่วยเหลือภรรยาลงไม้ได้
แล้วเขาเจ็บเขาเจ็บก็เลยตกลงมา
เราพอจะได้ถามเขาไหมครับว่าภรรยาเขาถูกจับตัวมาจากตรงไหนหรือเขาทำงานอะไรอะไรอย่างนี้

แต่เขาบอกว่าหลังจากที่ภรรยาเขาถูกจับมาก็คือเขาก็พยายามช่วย
ใช่ครับแต่จะช่วยช่วยภรรยาลงไม้ได้
คดีนี้นะฮะหลายคนติดตามอยู่ก็ตกใจนะ
เพราะมันเกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆแล้วก็สนลุมพินี
กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและรวบรวมหลักฐานสรุปสาเหตุแล้วก็ติดตามคนร้ายนะฮะ
ทางด้านพลตำรวจตรีสามารถศรีสิริวิบูลชัยผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าบอกว่า
คนร้ายเนี่ยพฤติกรรมน่าจะเป็นการขับรถตระเวนในพื้นที่ถนนย่านหลังสวน
แล้วก็พอไปเห็นผู้หญิงก็ทำทีเข้าไปคุยนั่นนี่แล้วก็อุ้มผู้เสียหายไป
เพื่อบังคับให้ไปร่วมหลับนอน โดยตำรวจยังไม่สามารถระบุได้ว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต้องการจะเอาผู้หญิงไปค้าประเวณี
หรือเป็นการฉุดไปเรื่องของปมชู้สาวเพราะว่าผู้หญิงที่ไปเจอเนี่ย
คือเปลือยท่อนล่างนะฮะคุณผู้ชมชุดสืบสวนกำลังตรวจสอบได้
บ่อแสว่ารถตู้โฟล์คสวาเก็นสีบรอนเทาเนี่ยคนร้ายที่ใช้เนี่ย
คือเขาใช้แผ่นกระดาษมาปิดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งด้านหน้าด้านหลัง
ก็เลยมองไม่เห็นนะฮะด้านหน้ามีการเขียนเลขด้วยกระดาษ
เขียนว่าตบสามสามเจ็ดสี่นะซึ่งไม่มีในระบบของกรมการขนส่งทางบก
ก็เป็นการตบตาตำรวจแล้วก็ไม่ให้ตามจับกลุ่มตัวได้ ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังสืบอยู่นะว่าคนร้ายเป็นใครนะครับ